คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุที่ผมได้เกริ่นไปเป็นเหตุระทึก

เข้าเอามีดยาวไปจี้ชิงเงินพนักงานเซเว่น
แล้วก็บังคับคมคู่ไล่ให้ไปกักตัวอยู่ในห้องเก็บของ

จากนั้นพอโจรได้เงินจากเคาน์เตอร์ไป
ราดน้ำมันจุดไฟเผาคุณ
เซเว่นสาขานี้เละอย่างที่เห็นแล้วครับ
แต่ยังโชคดีนะคุณนะที่ทุกคนรอดชีวิตออกมาได้

ใช่ฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมา

มีเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวใช้มิดยาวเป็นอาวุธ
บุกเข้าจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ
ที่ตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
จากนั้นใช้น้ำมันราดที่เคาน์เตอร์

ไฟลุกไหม้ลามไปติดที่วางสินค้า
ทีนี้ฮะพนักงานที่ถูกขังอยู่ภายในห้อง
เก็บอุปกรณ์เก็บของเนี่ยนะคุณเก็บสต๊อกเนี่ย

ดีที่เปิดประตูได้หนีออกมานะฮะ
พนักงานหญิงให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุ

ถือมีดยาวเข้ามาขู่บังคับให้เธอ
และเพื่อนพนักงานหญิงสองคนเข้าไปอยู่หลังร้าน
และคนร้ายก็คว้าเงินจากเคาน์เตอร์ไป หนึ่งพัน บาท
เปิดลิ้นชักคว้าเงินไป หนึ่งพัน บาท

ราดลงบนเคาน์เตอร์จุดไฟเผา

โดยไม่รู้ว่าใช้รถอะไรเป็นยานพาหนะนะครับ
แต่โชคดีนะพนักงานทั้งสองคน

พร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือได้นะครับ
พนักงานหญิงยังเล่าอีกนะฮะว่าคนร้ายรายนี้
ได้เข้ามาดูลาดลาวแล้วจำหน้าได้

ไฟมันไหม้ฮาร์ดดิสต์ไปหมดแล้ว
ไฟไหม้ฮาร์ดดิสต์ของสาขาไปหมดแล้ว
ดูกล้องภายในร้านไม่ได้แล้ว
ก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่อาจจะติดตั้งอยู่บ้านเรือนประชาชนหรือว่าอยู่ร้านข้างเคียง

เพื่อหาเบาะแสติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
นี่ถึงได้บอกว่าโจรดุเหลือเกิน
ใช่ค่ะ นอกจากมาชิงเงินแล้วยังเผาร้านอีกนะฮะ